สนับสนุนโดยทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มไมโล แอโร่กึ๋นเป็ดแช่แข็ง แพ็คหนึ่งกิโลกรัมครับผม ค่ะ
บ้านท้ายเป็ดหนึ่งแพ็คแช่แข็งเหมือนกันหนึ่งกิโลกรัม
ของน้านี่หัวใจเป็ด ยี่ห้อเดียวกันถูกที่สุด อ๋อหัวใจเป็ด
หนึ่งนี่หนึ่งกิโลกรัมเหมือนกัน ครับผมก็หนึ่งกิโลกรัม คุณว่า
อวัยวะใดถูกที่สุด คุณภรรยาคิดว่าเป็น บั้นท้าย บั้นท้าย
หัวใจเป็ดน้ำหนักหนึ่งกิโลราคาอยู่ที่ หกสิบห้าบาทค่ะ ที่
หกสิบห้าบาทเองเหรอ ไม่ไปสักร้อยสามสิบล่ะ หกสิบห้าค่ะ
มาที่บ้านท้ายเป็ดน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมเช่นกันค่ะ
จากแอโร่ค่ะ ราคาอยู่ที่ ครับ
ราคาอยู่ที่ ห้าสิบเก้าบาท
ชิ้นสุดท้ายนี้ค่ะกึ๋ม ต้องแพงกว่าห้าสิบเก้าค่ะ
และกึนเป็ด ราคาอยู่ที่

ราคาอยู่ที่เจ็ดสิบเก้า
ตอนนี้มีเงินสะสมแล้วค่ะ แปดพัน บาท
คุณจะหยุดหรือคุณจะไปต่อ

ข้อต่อไปมีมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
คำถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่มาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
โจทย์ข้อนี้ค่ะที่มีมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
คือ อันแรกค่ะเป็นแป้งวอฟเฟิลค่ะ
อันที่สองค่ะเป็นแป้งบัตเตอร์เค้กค่ะ
อันสุดท้ายค่ะแป้งแพนเค้กแบบเขย่าบีบ
คำถามข้อที่สี่มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ในใจคุณคุณคิดว่าไหนแพงสุดครับ
อย่าลืมนะครับตอบถูกคุณได้เงินรางวัลตอบผิดกลับบ้านมือเปล่านะครับค่ะ
วันนี้ เราดีใจมากที่คุณมาร่วมรายการกับเราค่ะคุณคิด ดี

อันนี้ค่ะน่าจะแพงสุดเพราะว่าสำเร็จรูปเนาะ

นี่คุณไม่คิดจะออกความเห็นอะไรเลยเหรอคะ

นี่ไงสมที่เขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยต้องเป็นช้างเท้าหน้า

อยู่บ้านนี่มันเดินสับสับสับอย่างเดียวเลย

นี่คุณคุณมีความคิดเห็นแค่ข้อแรกเท่านั้น

ผมบอกเหมือนเดิมเลยว่าไม่มีผมรายการนี้
ก็ได้ครับ
คุณอยากให้เป๊กตัดอันที่แพงออกให้ไหมคะ?
ถ้าอยากเอาการ์ดตัวช่วยมาให้เป๊กค่ะ

และนี่คือการ์ดตัวช่วยตัวสุดท้ายของคุณเจมส์คุณจิ๊บค่ะ
เป๊กจะตัดตัวที่แพงออกให้นั่นก็คือ

นี่คือตัวที่แพงที่สุดตรงนี้ค่ะ
และราคาแป้งแพนเค้ก
เขย่าบีบเพียงเติมน้ำ
เขย่าและบีบได้เลยอยู่ที่ราคา

เป๊กจะเฉลยแป้งบัตเตอร์เค้กหอมกลุ่น

อันนี้ค่ะที่คุณเลือกว่าเป็นของที่ถูกที่สุดนะคะ
สำหรับแป้งวอฟเฟิลเติมไข่ไก่และน้ำ

ถูกกว่า ห้าสิบเจ็ด

ราคาถูกที่สุด
พัน บาท เอาไม่
คุณเจมส์คุณจิ๊บตอนนี้ตัวช่วยหมดเกลี้ยงเลย

ตอนมาก็มาตัวเปล่า ถ้ากลับตัวเปล่าก็เท่าทุน

ไปต่อนะคะ มีเงินมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาทรอคุณอยู่ค่ะ
คำถามเหมือนเดิมคือของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ขำอะไรเนี่ยเอ้าบอส

โอ้ยทำไมปอกยาก เปลือกส้มจะปอกส้มให้น้ากินว่ามา อะไรอะ

ก็ดีเออยังตื่นไม่ใช่หลับไปแล้วก็ตายไปเลย
ไม่ใช่เนี่ยเองต้องถามต่อว่าเป็นอะไร
ก็รู้เป็นเบาหวาน ไม่ใช่ กูได้เล่าต่ออีก เออเป็นไร อ๋อ
ฉันหลับจ้ะ อ๋อ ไม่มึงถามกูว่าเป็นอะไร เออ
อะไร ตื่นนอนไปอาบน้ำ
อาบน้ำ แล้วยังไงมันแปลกยังไง เออ อาบน้ำเสร็จก็ไปที่ตู้เสื้อผ้า
อาบน้ำเสร็จไปตู้เสื้อผ้า แล้วยังไงต่อ ใช่ เปิดตู้เบาๆนะเว้ย
เปิดตู้เสื้อผ้าเบาๆ เอ้าทำไมต้องเปิดตู้เสื้อผ้าเบาๆอะ ใช่
เดี๋ยวยานอนหลับตื่น เดี๋ยวยานอนหลับตื่น

เล่นมุกกูอยากเล่นมุก ขยัน ขยันขยันอยากเล่น เดินไปเดินดีๆดินี่น้ำตาลขึ้นมาเนี่ยฮะมุกไม่คงที่เลยเนี่ย เอ้ย อย่าอย่า พี่อย่า อย่าอย่าอย่าพี่อย่า เฮ้ยเฮ้ย โจรจน เฮ้ย ยัง อย่าโจรปล้น

รอชมช่วงหน้าครับ หลังจากนั้นตอนผมเก้าขวบ ขยับชี้ไว้โอ้ย พ่อผมต้องติดคุกพ่อพี่ติดคุก

ทำไมไม่จ่ายสดคุกเขาล่ะพี่ เอาอีกแล้ว ห้องติดคุกคดีฆ่า ครับผม
คนตาย ทะเลาะกับลุงผม
ตะเกียบฟาดลุงผม หน้าลุงผมหายไปแถบหนึ่ง ตะเกียบ ตะเกียบกิน
ก๋วยเตี๋ยว ตะเกียบคู่หน้ารถมอไซค์ อ๋อ ใครที่ดูรายการวันนี้ไม่

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ไม่ทันก็สามารถดูย้อนหลังแบบเต็ม

ดวลราคาได้ที่ YouTube Channel ช่องไทยรัฐ หรือไปหากับมุกของแก๊ง

Channel ที วี Thunder Official
หรือ Facebook แกงป่วนด้วนราคาแค่นี้คุณ

ท้ายรายการได้แล้วล่ะครับ